ช่วงนี้มาเริ่มที่เรื่องของการเมืองกันก่อน
เป็นเรื่องร้อนที่โต้กันไปโต้กันมา

ล่าสุดทางด้านของรองนายกรัฐมนตรี

เตรียมจัดทำรูปเล่มในการปฏิบัติ

ส่วนคอสชมีการออกมาเปิดเผย
หลักฐานว่านายทักษิณชินวัฒน์มีการจ้างล็อบบี้ยิส
เพื่อทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทยจริงนะครับ
จากกรณีที่นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้จ้างล็อบบี้ยีสต์เพื่อทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทย
มีรายงานว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชมีหลักฐานว่า
และมีบทความจากหนังสือพิมพ์ต่างประเทศระบุชัดเจนว่า
ทักษิณเป็นลูกค้าของบริษัทล็อบบี้ยิสต์
โดยแบบฟอร์มโชว์อยู่บนเว็บไซต์ของรัฐบาลสหรัฐเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ซึ่งคอสชต้องการชี้ให้เห็นว่านายทักษิณนั้นมีการจ้างล็อบบี้ยิสต์จริง
และอยากให้ติดตามว่าหลังจากนายทักษิณโพสต์ข้อความแล้ว
ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ

จะหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
เพื่อจัดทำรูปเล่มสรุปกำหนดแนวทางสิ่งที่ควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ

เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชนได้ทราบกัน
ส่วนการแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนั้น

แต่หากคิดว่าสุ่มเสี่ยงก็ไม่ควรทำ
ดังนั้นจึงจะต้องระวังจะเข้าข่ายความผิด
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนายวิษณุเครืองามก็ได้บอกเอาไว้นะคะ
เพราะว่ามีการหยิบยกมาอย่างเช่นวรรคสองของมาตราเนี่ย
ว่าห้ามปลุกระดมจะถือว่าเป็นการก่อกวนและทำลายความสงบเรียบร้อย
คือระบุตรงนี้เอาไว้ในการลงประชามติ
ทีนี้ในพจนานุกรมคุณผู้ชมก็ให้ความหมายของคำนี้เอาไว้
บอกว่าเป็นการยั่วยุให้มีการลุกฮือขึ้น
ทั้งการปลุกระดมให้คนไม่ไปลงประชามติ
หรือว่าให้คนมีความเห็นรับหรือว่าไม่รับ
ใครทำแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดหมดแต่การพูดถือว่าไม่ผิด
ส่วนเรื่องของการติดทงใส่เสื้อติดเข็มกลัด
อาจจะเป็นหรือไม่เป็นการปลุกระดมก็ได้
ใครอยากทำเนี่ยบอกว่าต้องลองเสี่ยงดู
อันนี้คือเป็นเรื่องที่หลังจากนี้
ยังต้องมีการคุยกันเรื่องนี้อาจารย์วิษณุบอกไว้นะคะ
ด้านนายองค์อาจคล้ามภัยบูลนะครับรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย

อาจจะทำให้การลงประชามติยกเลิกไป
พร้อมเชื่อว่ารัฐบาลสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
และขอเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นจัดการออกเสียงประชามติอย่างโปร่งใส
และให้ได้รับการยอมรับนั่นเองครับ